เที่ยวกันหน่อยนะฮะไปที่ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาลกันหน่อย
ปิดไปสักพักหนึ่งเพราะอะไรคนมือบอลนะ
ไปเขียนสลักชงสลักชื่อกันไปก็ต้องปิดแหละจัดระเบียบกันใหม่หน่อย
คุณต้องจองลงทะเบียนก่อนเท่านั้น นะ ครับ
ภาพที่เห็นทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นะฮะนายวราวุฒิศิลปะอาชานะฮะหรือว่ารัฐมนตรีท็อปเนี่ยนะฮะลงพื้นที่ไปตรวจหน่อย
อุทยานแห่งชาติภูลังกานะฮะตำบลโพหมาแข้งอำเภอบึงโขงหลงที่บึงกาฬ
เดินไปสำรวจตรวจสอบถ้ำนาคาบนภูลังกา
ถ้ำนาคามเรารู้จักกันดีมีชื่อเสียงโด่งดังจากในโซเชียลก่อน
เป็นถ้ำที่ขดไปขดมาลักษณะคล้ายงูใหญ่หรือว่าพญานาคมีหัวมีหางมีตัวเต็มไปหมดแล้ว
ลักษณะเหมือนเป็นเกร็ดเป็นเกร็ดเป็นเกร็ดแบบนี้
นี่ท่านก็เดินเดินเดินไปไปดูสภาพพื้นที่ก่อนเขามีการปรับปรุงแล้ว
เป็นการแก้ไขทางเดินนะสภาพหินที่มีการขีดเขียนชื่อคนมือบอลเข้าไปทำเนี่ย
ก็มีการแก้ไขแล้วก็จัดให้มีการกั้นพื้นที่ให้กับนักท่องเที่ยว
ว่าคุณจะเข้าได้ตรงไหนตรงไหนแล้วก็มีป้ายเตือน
เป็นแนวทางการเฝ้าระวังต่างในการรักษาธรรมชาติด้วย
แล้วก็มีคำแนะนำในการพัฒนาพื้นที่ให้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยต่าง
ด้วยการอนุญาตให้คนที่ไปเนี่ยต้องจองเท่านั้น
นะต้องจองเท่านั้นนะเดี๋ยวจะบอกว่าจองยังไง
ไม่มีการวอคอินเข้าไปเฉยคุณจะเข้าไม่ได้
แต่สมมุติคุณแบบจู่เข้าไปเลยเนี่ยให้ไปรอ
จนกว่าคนที่จองเขาไม่ไปหรือเขาเข้าไปแล้วออกมาแล้วคุณจะถึงจะเข้าไปได้
คืออันนี้ต้องบอกเลยไม่ใช่แค่อุทยานนี้นะ

สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญมาก
แล้วก็เป็นสิ่งมหาศจรรย์ทางธรรมชาติที่แผ่นดินไทยได้สร้างไว้กับคนไทย

ดังนั้นเนี่ยมันต้องเที่ยวอย่างอนุรักษ์พัฒนาไปพร้อมกันให้มันอยู่ในสภาพเดิม
เพราะว่าไม่ใช่แค่มีถ้ำนาคาเขามีน้ำตกถึงสามแห่ง
เขามีผาใจขาดไปยืนแล้วโอ๊ยเสียวใจจะขาดไปถ่ายรูป
แล้วก็มีวัดวาอารามต่างมากมายนะฮะ
ถ้ารัฐมนตรีท็อปเนี่ยนะไปประชุมหามรือกันนะฮะ
แล้วก็ได้ข้อสรุปแล้วก็แนวทางให้กับอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ให้เปิดรับนักท่องเที่ยวเพื่อไปทดสอบในการจัดระเบียบ
ในการขึ้นถ้ำนาคาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็นต้นไป
เขาเปิดเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะฮะ
แล้วให้เข้าชมได้ไม่เกินวันละสามร้อยห้าสิบคน
จะแบ่งออกเป็นรอบรอบละสิบคนนะฮะ
จะมีมะคุเทศเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลนักท่องเที่ยวสองคนต่อหนึ่งชุด
ไม่ให้ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ให้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติต่าง
โดยเฉพาะบริเวณถ้ำนาคาและบริเวณพื้นที่โดยรอบให้เกิดความเสียหาย
ถ้าฝ่าฝืนเดี๋ยวจะดำเนินการปิดใหม่
ทีนี้จะไปได้อย่างไรคุณผู้ชมหยิบปากกาหรือว่าอะไรขึ้นมาจดก็ได้
โทรศัพท์ไปที่เบอร์ของอุทยาน
หรือ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ สาม สาม สี่ สาม สอง จะมีเจ้าที่เขาเป็นคนรับสาย
คุณแจ้งไปวันที่จะไปเวลาที่จะไปจำนวนคนที่จะไป
ชื่อคนจองและเบอร์โทรศัพท์ของคนที่ติดต่อได้
แล้วก็รอให้เขาโทรศัพท์กลับมายืนยันว่าโอเค
คุณได้คิวนั้นแล้วคุณก็รอเดินทางไป
นั่งยังไงรถทัวร์สิครับนะจากกรุงเทพไปลงบึงของหลวงที่บึงกาล
อะไรก็ตามแต่หรือคุณจะขับรถไปจอดที่อุทยานก็ได้
นี่เห็นไหมโอ้โหสวยเหมือนเกร็ดพญานาคเลย
จะเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้วนะการเที่ยวอุทยานจะชวนกันไป
จูงมือกันขึ้นรถขับไปปั๊บอาจจะแห้วได้
ไปถึงคิวเต็มก็ไปโวยวายอะไรไม่ได้นะ

อย่าไปขีดไปเขียนชื่อตัวเองรักกันปุ๋ยรักก็ไม่ได้นะ
ไปอำเภอไหนก็ได้แต่อย่าไปอำเภอใจค่ะ
คุณจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้แล้วนะ อืม เออฮะแหมเช้าๆ ลมณ์ดีนะ อ่า